อีกหนึ่งกรณีที่เราจะต้องตรวจสอบกันต่อนะคะ
เป็นนักศึกษาเขาอ้างว่าขึ้นรถไปกับนายตำรวจ

และในวันดังกล่าวนักศึกษาสาววัย สิบแปด ปีคนนี้

ให้ร้อยตำรวจโทคนนี้ไปส่ง

แต่ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนรถของตำรวจนี่แหละครับ
เขายืนยันบอกว่าเขาถูกข่มขู่
เอาปืนออกมาในข่มขู่ให้เขาร่วมหลับนอน

แต่ว่าเธอใช้อุบาย
หลอกบอกว่าอยากจะลงไปซื้อของ
จากนั้นใช้ช่วงเวลานั้นติดต่อเพื่อนนะคะแต่เพื่อนไม่มาสักที

ทีนี้พอขึ้นรถไปสุดท้ายแล้วกระโดดลงจากรถ

ในหนังเธอก็กลัวเธอเปิดประตูกระโดดลงจากรถ

เรื่องนี้แม่ของนักศึกษาสาวเอาเรื่องเข้าแจ้งความ

ตำรวจบอกว่ายังไม่ฟันทงนะคะว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เนื่องจากทั้งสองฝ่ายตอนนี้ยังให้การไม่ตรงกัน
คือตำรวจได้พูดคุยทั้งฝั่งของนักศึกษาสาวแล้วและ
กับตำรวจแล้วเขาบอกข้อมูลยังไม่ตรงกันเท่าไหร่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับนักศึกษาสาวคนนี้นะคะ

เป็นการบาดเจ็บในช่วงที่นักศึกษาสาวคนนี้นะคะ
เข้ารักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วก็มาร้องเรียนไทยรัฐทีวีเพิ่มเติมด้วย
นอกจากการไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
บอกว่าบาดเจ็บเกิดจากการกระโดดลงจากรถยนต์ของนายตำรวจ
ยศร้อยตำรวจโทเป็นระดับรองสารวัตร
สังกัดกองบัญชาการปราบรามยาเสพติดปศ.
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา

ใช่ค่ะแล้วเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่
ไปหาเธอนะคะไปสอบถามไปพูดคุยว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรยังไงนะคะ
พาไปดูจุดเกิดเหตุ
บอกว่าอยู่ในซอยมาลีย่านคลองหก
พบว่าจุดนี้เป็นถนนสองข้างทางเป็นป่า

ค่อนข้างเปลี่ยวนะนี่ขนาดกลางวันนะคะ
พร้อมกันนี้นักศึกษาสาวเปิดเผย
บอกว่ารู้จักกับตำรวจคนนี้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วแหละ

ไม่ได้เป็นแฟนจริงแกล้งเป็นแฟนก็ได้สิ

โดยทีนี้วันเกิดเหตุเธอบอกกับนายตำรวจ

อยากไปอยู่คนเดียวอยากไปอยู่ที่อื่น
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้

คือพาไปดูกันกลางวันนะไม่กลางคืนนะ

ขับรถมารับที่หอพักของเพื่อน

จากนั้นตำรวจคนดังกล่าวบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปกดเงิน

บอกว่าช่วยเหลือขนาดนี้ขอร่วมหลับนอนหน่อยได้ไหม

ก็คุยกันไอ้ขอเป็นแฟนกัน

ไม่เคยรู้จักกันมาหนึ่งเดือน เออก็มาเจอมาเจอกันตอนนี้แหละที่นายตำรวจคนนี้เขาบอกเขาจะมารับพาไปดูหอพักแล้วก็มาเจอกันในที่สุดพอขึ้นรถปุ๊บอ้าวจะขอร่วมหลับนอนซะแล้ว เธอปฏิเสธไงคะเลยทำให้นายตำรวจ
แล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือของเธอและแถมชักปืนออกมาขู่ด้วย
บอกว่าจะยิงทิ้งหากคิดหลบหนี
ด้วยความกลัวค่ะออกอุบายบอก
หนูยอมทุกอย่างเลยพี่ขอโทรศัพท์มือถือหนูคืน

ขอลงไปซื้อไส้กรอกย่างข้างทางหน่อย

หลังจากนั้นนะคะในขณะที่เธอยืนซื้อไส้กรอกย่างอยู่
ฉวยโอกาสไลน์หาเพื่อน

ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ เขาก็บอกว่าหนูต้องไปนอนกับเขาให้ได้ไม่งั้นก็คือวันนี้ก็คือไม่
ต้องไปไหนเขาก็ไม่ปล่อยหนูแล้วเขามาจอดตรงเหมือนในป่าค่ะแล้วก็คุยว่าจะเอายังไงหนูเลยบอกว่า ไม่คือหนูจะกลับแล้วหนูจะกลับ
ว่า ดูยศด้วย ยศขนาดนี้ไม่กลัวอะไรหรอก หนูก็เลยไหว้บอกว่าอย่าทำอะไรหนูเขาบอกไม่แคร์แล้วเขาก็เก็บ
แล้วก็ขับรถวนที่เดิมๆต่ออะค่ะเขาบอกอย่าตุกติกนะถ้าเกิดตุกติกนี่ยิงมึงได้ตลอดหนูเลยบอกไม่ไม่ไม่แค่มาซื้อไส้กรอกพอหนูลงมา หนูเหมือนหนูหันหน้า

ประมาณว่าช่วยด้วยแล้วคนขายไส้กรอกเหมือน
แล้วเขาไปมองหน้าในรถอะค่ะทีนี้เหมือนเขาก็เลยรู้ตัวเดินลงมาขึ้นรถ

แล้วเขาแบบเหมือนมีปืนเหน็บไว้ที่ตัว

พูดอะไรก็พูดไม่ได้หนูก็เลยขึ้นรถไปต่อ
สาวสิบแปดคนนี้พยายามใช้ทุกวิถีทาง

ที่จะหาคนช่วยให้ได้
คือนอกจากที่พูดกับตำรวจ
กับด้วยตัวเองแล้วในขณะที่นั่งรถมาด้วยกัน

ทีนี้บอกกับทางคนขาย

แต่ว่าท้ายที่สุดนะฮะทางตำรวจนายนี้

ก็ตามลงมาพาเธอขึ้นรถไปอีกครั้งหนึ่ง
ตกอยู่ในช่วงภาวะแห่งอันตรายอีกแล้ว
ฟังเสียงสิคะคำพูดขึ้นรถแล้วมีปืนพกมาด้วยที่เอว
ใช่แล้วเธอบอกว่าโอ้โหเหมือนผู้ชายคนนี้
มันเหมือนเหนียวไกลปืนไว้แล้ว
เออนะครับ ในจังหวะนั้นเองเธอโชคดีอย่างหนึ่งคือเธอได้ส่งไลน์ไปบอกเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ขึ้นลำกล้องไว้แล้ว

และจังหวะที่เธอขึ้นรถเองนะฮะเธอก็เหลียวมองกระจกข้าง
ปรากฏว่าเห็นเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ตามมาพอดีเธอจำได้ว่าเป็นเพื่อนเธอ
ดังนั้นจังหวะนั้นแหละครับเธอตัดสินใจเลยคล้ายในหนังเลย
เปิดประตูรถพร้อมกับตะโกนพร้อมกับกระโดดลงข้างทางทันที
เธอได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนี่แหละครับ
และจากนั้นเพื่อนเธอก็รีบมาช่วยตำรวจนายนั้นกลัว
เพราะมีคนมาพบมาเห็นมาเจอแล้ว ขับรถหนีไปเลยนะครับ มาเจอเหตุการณ์แล้ว
ทีมข่าวพยายามติดต่อไปยังนายตำรวจที่ถูกกล่าวอ้างแต่ไม่สามารถติดต่อได้
ก็เลยสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เป็นคนขายไส้กรอกที่หญิงสาวอ้างถึงนี่แหละครับ
โดยคนขายไส้กรอกเล่าให้ฟังว่าขณะที่ขายไส้กรอกอยู่นั้นนะฮะ
มีรถยนต์มาจอดจริงก่อนที่หญิงสาวจะลงมาซื้อไส้กรอกจริง
พร้อมกระพริบตาทำสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือ

แต่ตัวเองไม่รู้ไม่ได้เอกใจไม่ได้คิดอะไร
เพราะคิดว่าทั้งสองเป็นแฟนกันและมีปัญหาทะเลาะกัน
ก่อนที่ชายในรถจะลงมาหาหญิงสาวและพาเธอขึ้นรถไปนะฮะ
กงไส้กรอกไม่รู้ได้ซื้อได้จ่ายเงินหรือเปล่า
ฟังเสียงของคนขายไส้กรอกหน่อยฮะ

นี่พักหนึ่งแล้วผู้ชายก็เดินลงมาตามแล้วก็ขึ้นรถไปยืนคุยกันอยู่ตรงนี้มองไป
เห็นอยู่ คุยกันประมาณกี่นาที สักพักอะไม่ไม่น่าถึงห้านาทีอะ คุยกันเสียงดังไหมมีการเอะอะโวยวาย ไม่นะ ไม่ได้ยิน
เหมือนกัน ตอนนั้นเราคิดว่าเป็นยังไงเป็นเหตุการณ์อะไรเหมือนว่าตอนนั้นที่หนูคิดคือเหมือนว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วคงทะเลาะกันอะไรประมาณเนี้ย
นี่เป็นคำให้การของคนขายไส้กรอกนะฮะ
ทีนี้ก็มาดูรูปคดีที่ทางตำรวจต้องตามนะ
ตามตัวของตำรวจซึ่งตอนนี้เรากำลังชั่งใจอยู่ใช่ไหมว่า
ตำรวจจริงหรือตำรวจปลอม
หรือว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่จริงแล้วเนี่ยนะคะสองฝ่ายตำรวจบอกว่าได้สอบถามข้อมูลกับทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ
ที่รับผิดชอบคดีนี้คือตำรวจของสถานีตำรวจภูธรคลองห้า พันตำรวจเอกอำนวยพันธ์นินน้อยเป็นผู้กำกับสภ.
สอบปากคำทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าข้อมูลยังไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
ทั้งสองฝ่ายเพราะนายตำรวจที่ถูกอ้างถึง
เขาบอกว่าเขาให้ปากคำกับตำรวจอีกทีนะ
เขาบอกว่าตัวเองกำลังจะขับรถไปส่งหญิงสาวที่หอพัก
ในขณะที่ขับรถทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะรำคาญที่หญิงสาวคุยโทรศัพท์
แล้วก็เล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาเลย
จากนั้นจู่หญิงสาวตัดสินใจกระโดดลงไปจากรถเฉยเลย

เขาก็เลยหยุดรถและลงไปช่วยเหลือด้วย
บอกแบบนี้ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เพื่อนของหญิงสาวมาเจอพอดี
เขาก็เลยเห็นเพื่อนมาช่วยแล้วก็เลยขับรถยนต์ออกไป
โดยนายตำรวจที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ย
จะเดินทางเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะที่โรงพักคลองห้าวันนี้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดทั้งสิ้นนะฮะ
ตำรวจบอกว่าต้องสอบปากคำเพิ่มเติมผู้เสียหาย
และแม่ของผู้เสียหายซึ่งเป็นคนเอาเรื่องนี้มาแจ้งความอีกครั้ง
เรื่องนี้มันมีรายละเอียดเชิงลึกที่จะต้องมีการสอบสวน
พร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เรื่องนี้ก็ถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่เหมือนกัน
พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญบรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ออกมาเปิดเผยแล้วบอกได้รับทราบแล้ว
ข้อมูลต่างนานาที่ทางตำรวจของสพคลองห้าเนี่ย
เขารายงานขึ้นมาตอนนี้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
และการสอบสวนดำเนินคดีเป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
จะสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา
ตำรวจผิดก็ว่าไปตามผิด
ไม่ช่วยตำรวจผิดให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ

ถ้ากระทำผิดจริงตามที่ผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์
จะมีการดำเนินคดีทั้งทางวินัยและทางอาญา